เจ้าลืมรอยรัก
ที่พี่สลักฟังรักให้สามชื่น
เจ้าแปลไปหัวใจเหมือนถูกปืน
แทบล้มทั้งยืน
สะอื้นอกตรม
จากไรไปหา เงินตราชวดชม
วิมานพี่ลงลืมสัญญา สายัน เป็นการร้องเพลงที่ไม่ต้อง
เขารู้นะครับเจ้าตัวก็บอกแล้วว่าไม่เคยร้องเพลงที่ไหนมา
ก่อนเลย มาด้วยใจมาเพื่อลูก ที่นี่เป็นที่แรก ค่ะเป็นโอกาสอะเป็นโอกาสและเป็นความหวังเวที

ก็เห็นว่ามีความหวังตรงนี้ทั้งที่ไม่เคยทำมาก่อนนี่ก็เรียกว่าใช้ความพยายามเป็นอย่างสูงมากนะ ผ่านไปแล้วนะครับเพลงที่หนึ่งมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
ร้องได้หรือว่าร้อง

ได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งมูลค่า หนึ่งหมื่นบาท
คุณอุเทน ร้อง

เป็นคำที่ผมไม่ค่อยอยากจะพูดออกมาเท่าไหร่

จากน้องสามปี
ที่หาเงินมามั่นฝันตา

ไม่หือนะ คือคุณอุเทนใจกล้าและมีความกล้า
ตั้งแต่สมัครมาแล้วล่ะ ทั้งทั้งที่รู้อยู่ว่า

แต่ก็ใจกล้าที่จะสมัครมา

วันนี้ที่มานะถึงคุณอุเทนจะไม่ได้อะไรเลยนะ

ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ช่วยกันสมทบทุน
มอบกำลังใจให้คุณอุเทนเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น

เราไม่รู้หรอกว่าครูอุเทนจะเกิดอะไรขึ้น

ถึงคุณอุเทนจะทำร้านแตกในวันนี้

เป็นเงินมูลค่า๑๗๐๐บาท
จากน้ำใจของทุกคนที่อยู่ในบริเวณนี้

ทุกคนตรงนี้ค่ะหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
เป็นน้ำใจจากทีมงาน

เราไม่ได้ให้เพราะว่าออกทีวีแล้วเราต้องให้

มีทั้งเหรียญมีทั้งแบงค์ยี่สิบ
รับไปเลยครับนี่เป็นน้ำใจจากพวกเรา

มาในครั้งนี้ดีที่สุดค่ะคุณอุเทน

แล้วกล้าที่จะมาทำเพื่อลูกของเขา

ขอบคุณครับ

มีครับมีผู้ที่เขามีกำลัง
พอที่จะแบ่งปันให้กับ
เพื่อนร่วมโลกใบนี้หรือว่าประเทศนี้

แล้วเราก็อยากจะให้ปฏิหารนั้น
มีคนเคยเกิดขึ้นแบบนั้นมาแล้ว

ร่างกายมันจะหลั่งสารออกมาชนิดหนึ่งที่ มะเร็งมันกลัวมาก
ค่ะ
โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีทีเดียว
ผมก็อยากจะให้คุณอุเทนพูดอะไรกับคนทางบ้านที่เขาดูรายการนี้อยู่
อยากจะพูดอะไรก็ได้ครับเชิญครับ
อยากจะฝากถึงคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ครับ
ของลูกที่เจอสภาวะเจ็บป่วยอย่างผม
ครอบครัวผมนะครับ ก็ ดูแลเอาใจใส่ ลูกให้เท่าที่ที่ ครอบครัวของท่านจะทำได้ครับ

เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บครับมันไม่เลือกนะครับว่าจะเกิดกับครอบครัวไหนก่อนหรือหลัง
ก็ต้องดูแลกันไปครับ
ให้ความสุขให้เขาได้มากที่สุด เท่าที่พ่อแม่ คนหนึ่งจะทำได้ครับ
และนี่ก็คือนักสู้ชีวิตของเรานะครับคุณอุเทนขอบคุณมากครับจากร้องได้ให้ล้านครับขอบคุณครับ
ในฐานะที่เป็นพ่อครับต้องทำให้ชีวิตลูกดีขึ้นกว่านี้ให้ได้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการรักษาตัวอะไรต่างคิดว่าจะทำให้เขาได้ดีที่สุดเท่าที่พ่อคนหนึ่งจะทำได้ครับ
ถ้าเราไม่สู้ครับมันจะมาบรรทอนตัวเองซะมากกว่าครับ
ถ้าเราท้อเมื่อไหร่มันก็มา ให้เราเห็นเมื่อนั้นครับต้องฝ่ามันไปให้ได้ต้องผ่านมันไปให้ได้ครับ
ความหวังครับ ที่ทำให้พวกเราข้ามไปแต่ละวันแต่ละวันได้
หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะมาเป็นปกติ สามารถที่จะไปโรงเรียนกับเพื่อนๆทำกิจกรรมอะไรได้ตามที่เขาฝันไว้
ขอบคุณครับ ขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้าน ขอบคุณทีมงานทุกคนครับ
ให้ความอบอุ่นเป็นอย่างมากครับ
กับครอบครัวเล็กครอบครัวหนึ่งครับ
ขอบคุณจากใจครับขอบคุณจริงครับ

ตอนนี้คือตรวจมาหมดแล้วก็พบอีกก้อนหนึ่งค่ะ
ก็ต้องผ่าอีก บอกว่าอาจจะเป็นมะเร็งอะค่ะ
ต้องไปดูดน้ำลายออกอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ทุกวันนี้ตาหลับได้ข้างเดียว
เวลานอนต้องใช้ผ้าปิดแสง
ถ้าแม่หนูตายไปจริงหนูก็